กรณีของหมู่อาร์มถ้าเทียบความเข้มข้นนะคะ
คือผลกระทบที่เขาตรวจสอบ
มันกระทบกระแทกคนอื่นแรงแค่ไหน
ถ้าเทียบกับทุกโครงการที่คุณวีระก็เคยมาในแวดวงตรวจสอบทุจริต
คืออันนี้มันเดิมพันธุ์สูง
กรณีหมู่อาร์มนี่อย่างที่ผมบอกมันเป็นประวัติศาสตร์เลยว่า
ทหารตัวเป็นเนี่ย กล้าหอบหลักฐานออกมา

แล้วตัวเองก็เป็นหนึ่งในขบวนการที่เขาเอาชื่อไปอ้าง
เห็นไหมครับนะอยู่ที่เขาหมดเลย
แล้วคนที่เขาออกมาเปิดเผยเนี่ยยศในพล
ในพลนี่ต้องติดคุกนะ
ถ้าตรวจสอบแล้วว่าทำความผิดจริงเนี่ยถูกไล่ออกจากราชการ

แล้วลองคิดดูสิว่าเขาจะไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ

ว่าในส่วนของเอกสารหลักฐาน
ที่เราจะสู้คดีให้มีการตรวจสอบทุจริตเนี่ยนะ
ถ้าถ้าผิดจริงตามนั้นทั้งหมดเนี่ย
กระทบทั้งหมดรวมแล้วจำนวนคนกี่คนคะ

ก็เกือบทั้งกองแล้วนะครับ

ใช่ครับจนถึงพนักงานและลูกจ้างด้วย

กรณีแรกคือเอาชื่อไปใส่โดยที่เจ้าตัวไม่รู้

ครับแต่ในส่วนของเบี้ยเลี้ยงเดินทางไปราชการ
ก็จะเกี่ยวข้องกับพนักงานราชการที่เป็นช่างภาพบางส่วน
แล้วก็ในสิบ อันนี้ต้องเซ็นครับ
ซึ่งคนที่เราย้ำกันอีกทีนะคะอย่างที่หมู่อาร์มบอก
คือถ้าถ้าอันนี้ผิดจริงตัวเองโดนด้วย

แต่ว่าข้อเท็จจริงลายเซ็นมีที่มาอย่างไรทำไมต้องเซ็น
อันนี้ก็ไปพิสูจน์กันใช่ไหมคะ
ซึ่งในส่วนของคนที่รู้ว่าตัวเองมีชื่ออยู่
แล้วก็ต้องไปเซ็นด้วยเนี่ยจำนวนเยอะไหมคะ
นอกเหนือจากที่พูดถึงนายพลสามคน รู้ทุกคนครับ
ก็แปลว่ามีคนอยู่ในสถานะเดียวกับหมู่อาร์มเยอะเลยสิ
คือหมายถึงว่ารู้ว่าตัวเองมีชื่ออยู่ใช่

แล้วก็รู้ด้วยแหละว่ารู้แหละว่าทุจริต
แต่เราก็ต้องเซ็นอย่างนี้เยอะเลยเหรอ
ครับรู้ทุกคนครับไม่ใช่ว่าเยอะรู้ทุกคน
เอาอย่างนี้นะคะสมมุติว่าถ้าจะมีคนผูกใจเจ็บหมู่อาร์ม
ไม่ได้เฉพาะ ระดับบัญชาการแล้วสิคะ
ก็อาจจะพวกเพื่อนฝูงกันก็เยอะแยะสิคะ

ผมมองว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนอะไรบ้างเนี่ย
มันก็จะไม่มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเลย ต่อให้เราจะเป็นแกะดำ
อยู่ตัวเดียวก็เถอะ แต่มันไม่สามารถทำให้ประชาชนมีความ
รู้สึกว่ากินอยู่ดีขึ้น หรือทำให้สวัสดิการผู้น้อยดีขึ้น
เลยแม้แต่นิดเดียวในสิ่งที่เขาทำลงไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเออ
ประชาชนกินอยู่ดีขึ้นทหารชั้นผู้น้อยอยู่กันแบบสงบ
สุขมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย แล้วดูแลในด้านสวัสดิการต่างๆเงี้ยมัน
จะส่งผลดีครับแต่อันเนี้ยมันไม่ส่งผลอะไรเลยผมเลย
มีความรู้สึกว่ามันเป็นการกดขี่

ซึ่งมีผู้น้อยหลายรายครับผู้น้อยมากครับ

ที่ออกมาบอกว่า

แต่ในสภาวะตอนนี้ผมยังทำอะไรไม่ได้
ผมต้องรอเคลียร์ปัญหาตัวตัวผมเองจบก่อน

ถ้าท่านพบทบอะไรอย่างนี้

เอา พิสูจน์ความจริงใจนะ

แล้วไปเช็คมาให้หมด
แล้วผมเชื่อว่าผมทำได้ดีด้วย

เขาไม่กล้าพูดไม่กล้าพูดเพราะอะไร
เพราะพรบว่าด้วยวินัยทหาร

คือผมให้เปรียบเทียบอย่างนี้ครับ

หน่วยงานอื่นมันไม่มีคำว่าทำลงวินัย

มันสมมุติว่าอย่าง
สตูของพี่จอมขวัญนี้ใช่ไหมครับ

เอามันไปขังในห้องน้ำนะ

ภาษาชาวบ้านก็เหมือนเป็นวัฒนธรรมของขององค์กร

ซึ่งคือทุกคนเข้าไปก็รู้ว่ามันเป็นแบบนี้

เพราะอย่างที่บอกนะคะคือข้อข้อหนึ่งจะว่าเป็นจุดแข็งหรือจุดอ่อนไม่แน่ใจ
แต่ว่ามันก็อาจจะสะดวก

คือขออนุญาตนะคะคือคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้มีแล้ว

ก็คือสู้สิ่งที่ตัวเองเชื่อล้วน
ใช่ครับ เรียนขอมาที่คุณวีระก่อนนะคะเพราะฉะนั้น

ทั้งเรื่องของกฎหมายด้วยเนี่ยค่ะ
แล้วก็ในส่วนของผลกระทบที่
ถ้ากระบวนการพิสูจน์

หน่วยงานเดิมแม้จะย้ายสังกัด

ก็ไม่เป็นไรนะ

ถ้าหมู่อาร์มเนี่ยนะครับ

เขาไปอยู่ หน่วยงานอื่น

ที่เป็นราชการเนี่ย
ถ้าหน่วยงานพวกนั้นนะ
ไม่ยอมรับนะครับ

เขาก็ออกมาทำงานนะ

ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีที่ยืนเลย

นะครับแล้วคนอย่างนี้ไม่เอาไว้

จะไปเอาใครไว้จะเอาไอ้พวกทุจริตไว้ใช่ไหม

เน้นย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ว่าเรื่องในกองทัพเนี่ย

เห็นข่าวมาโดยตลอดนะ
แม้แต่ทหารเกณฑ์เนี่ย

เราเห็นข่าวทุกปีเห็นไหม

นะแต่กรณีหมู่อาร์มเนี่ย
นะครับมันยิ่งกว่านั้นอีกนะ

ผู้บังคับบัญชาก็ไม่ได้ระดับสูงด้วย
แค่ระดับจ่านะครับ

แล้วนี่อะอันนี้เขาเปิด
โกงเรื่องการทุจริตในกองทัพเลยนะ
แล้วมันไม่ใช่แค่นี้นะอย่างที่หมู่อาร์มเคยบอกมาตลอดเนี่ย
ถ้ากรณีหมู่อาร์มทำสำเร็จเนี่ย
มันก็จะมี น้องหรือเพื่อนหมู่อาร์มเนี่ย
ในอีกหลายๆหน่วยนะไม่ใช่เฉพาะสัมภวุฒินะ
ที่เขาก็รอนะที่ จะเอาเรื่องมายื่นให้ผมพูดง่ายๆนะ
เขาก็เข้าคิวอยู่เนี่ยนะครับ
แต่เขารอดูหมู่อาร์มก่อนกรณีหมู่อาร์ม
ฉันกำลังจะบอกว่าแสดงว่าคุณวีระก็คงจะมีข้อมูลอีกพอสมควร
ตอนนี้เขาก็จองคิวกันมาแล้ว
แต่จริงถ้าเราพูดกันแบบเอาแบบตรงไปตรงมานะคะ
คือที่เราพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยเป็นเนื่องจากหมู่อาร์มเนี่ยสังกัดทบนะคะ

ก็คือมันก็ควรจะต้องมีทุกหน่วยงานความหมายคือแบบนั้น
เพียงแต่ว่ากรณีของหมู่อาร์มวิธีปฏิบัติ ต่อกำลังพลของตัวเอง

เมื่อเขาลุกขึ้นมาตรวจสอบทุจริตแล้วมีหลักฐานเนี่ย
มันจะเป็นที่มาว่ากรณีอื่นจะกล้าที่จะลุกขึ้นมาทำไหม
เพราะสิ่งที่หมู่อาร์มย้ำมาตลอดตั้งแต่ตอนแรก
คือการที่ออกมาตอนนี้คือต้องการการคุ้มครองพยาน
หน่วยงานไหนก็แล้วแต่จนล่าสุดก็คือไปปชอีกรอบเมื่อวานนี้ครับ
ซึ่งเดี๋ยวตกลงปปชตกลงคุ้มครองหรือยังไม่คุ้มครอง
หรือกำลังดำเนินการหรือตอนไหนคะตอนนี้ปปชอยู่ตรงไหนคะ
ที่ไปมาเมื่อวานคือปปชกำลังประชุมครับ
แล้วก็จะรอผลพิจารณาตามที่มีข่าวตอนเย็น
ว่าจะขอข้อมูลจากทบว่ามีแนวทาง เยียวยายังไงก่อน

เมื่อได้ข้อมูลมาแล้วเนี่ย ทางปปชถึงจะเอามาพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง
อาจจะได้ผลภายในอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้า

ถ้าเราเริ่มตั้งแต่ที่หมู่อาร์มร้องไปที่ปปช.
ร้องไปที่ปปชตั้งแต่เดือน

แล้วก็เมื่อวานนี้ที่ไปปปช

แล้วก็การที่ไปปปชเมื่อวานนี้เท่ากับเป็นการไปรอบสอง
ในในเดี๋ยวนะคะตอนที่มีนาที่ไปปปช.
อันนี้เราทั้งส่งข้อมูลด้วยแล้วก็ขอคุ้มครองด้วยถูกไหม

ใช่ไหมคะเพราะว่าตกอยู่ในที่นั่งของการเป็นพยาน

ทีนี้การไปเมื่อวานนี้ไปรอบสองก็คือเข้ารักษณะ
ข้อมูลไม่ได้ส่งแล้วมั้งคะเพราะว่ามันมันมันไปตาม
เมื่อวานนี้เป็นรอบสาม รอบ แล้วนะ รอบ
สองนี่คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาครับ

แล้วเมื่อวานนี้ที่ออกมารับเรื่อง

มีน้ำหนักแค่ไหนที่เป็นไปได้ว่าปปช.
จะเป็นคนทำหน้าที่ในการคุ้มครองหมู่อาร์มคะ
คือถ้าตามมาตราหนึ่งสามหนึ่งอาจจะยังไม่เข้าข่ายครับ
เพราะยังไม่มีการข่มขู่ที่ชัดเจน
เวลามีการข่มขู่เขาข่มขู่ที่ชัดเจนกันด้วยเหรอคะ?

คือต้องเก็บหลักฐานไปว่าเนี่ยโดนขู่แบบนี้นะ

มันจะชัดเจนได้ยังไงคุณจอมขวัญ
หมู่อาร์มเข้าไปในห้องของในพลเนี่ย

แต่ในพลนี้อัดคลิปได้

คำพูดที่ขู่มันอยู่ในนั้น

มีใครติดต่อคุณมาบ้างไหมคะหมู่อาร์ม
ตั้งแต่คุณตั้งแต่คุณเป็นข่าวเลย
คือหายหมดครับทุกคนกลัวเดือดร้อนหมดเลย
ก็ยังเป็นกลุ่มเพื่อนรักน้องรักหรือรุ่นพี่ๆอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ

อย่างว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงภายในค่ายบ้างตอนนี้

มันก็จะมาถึงครับ
เราจะรู้หมดความเคลื่อนไหวภายในหน่วย